มาให้กำลังใจกับพี่กันหน่อยฮะ
เขาปฏิบัติการช่วยเหลือพยูนเกยตื้น
โห พอได้น้ำแล้วดึกดีดึกดีดึกดี
การดึกของคุณนี่มันแหมเห็นภาพจริง

เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นที่เกาะยาวจังหวัดพังงาครับ

เขาพบเจอกับพยูนเกยตื้น
ก็ไปถามถามชาวประมงก็คงจะไม่เข้าใจ เออจ้า
ก็เลยต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่ที่เขามีความชำนาญ

พาพยูนตัวนี้กลับคืนสู่ท้องทะเล

นี่ไงครับคุณผู้ชมฮะไม่งั้นแล้วก็มันจะต้องเกยตื้นตายเหมือนวานเกยตื้นแน่
เพราะฉะนั้นนะครับผมบอกไว้เลยว่าการที่ช่วยเหลือพยูนเป็นสิ่งที่ดีมาก
มากเพราะว่าพยูนมันเป็นสัตว์ป่าเป็นสัตว์น้ำที่ใกล้ศูนย์พันธุ์แล้ว

ชาวบ้านเขาก็ร่วมใจกันครับพาเจ้าพยูนตัวนี้ลงทะเล

เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะบางทีมันหลงฝูงมาหรืออะไรแบบนี้
เกยตื้นมาแบบนี้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจตายไปก็มีเหมือนกันนะ

คุณผู้ชมครับชาวบ้านก็ช่วยกันพาเจ้าพยูนตัวนี้กลับคืนสู่ท้องทะเลได้สำเร็จ
ชาวบ้านก็คิดว่าพยูนตัวนี้น่าจะมาหาอาหารก็คือกินย่าทะเลตอนช่วงน้ำใกล้ลด
แล้วมันกลับไปที่เดิมไม่ทัน
มันก็เลยมาเกยตื้นอยู่ตรงนี้ปุ๊ดอยู่ตรงนี้
แล้วลักษณะตัวของมันก็คืออาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวได้สะดวก
ถ้าหากว่าอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีน้ำอะนะ
ถูกต้องก็ต้องช่วยกันผลักดันมันลงไปแบบนี้ครับ

ที่ช่วยเหลือน้อนพยูนตัวนี้ให้รอดได้
ขอบคุณติ๊กต๊อกนะครับที่ใช้ชื่อว่าสองศูนย์ห้าห้าซีซ่า
มากเอาจริงนะในติ๊กต๊อกมันมีเรื่องราวข่าวสาร

จริงดิฉันว่าดีมากเลย สาระความรู้ของแปลกหายากพิธี มีมาเล่าเนี่ยไม่มีหมดจริง